คนนี้ก็เหมือนกันเขาเคยมีฝันเขาอยากจะเป็นนักแสดงลิเกชื่อดังแล้วเขา
ก็เป็นดาวร้ายมีชื่อนะครับ เป็นดาวร้ายมีชื่อของลิเกหลาย ๆ คณะ แต่ชีวิต ค่ะ
คนเรามันมีขึ้นแล้วก็มีลง ล่าสุดโรคภัยรุมเร้ายังดีว่าคนข้าง
กายคือคนรักที่อยู่กันมาหลายสิบปีไม่ทอดทิ้งเขาไปไหนเข็น
วิวแชร์กันอยู่แบบนี้อยู่ริมถนนรถก็วิ่งไปวิ่งมาน่ากลัวมากนะฮะ
เพื่อจะขอเงินจากคนใจบุญ อยากจะมาตั้งทุนชีวิตใหม่ คนที่นั่ง
วิวแชร์เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาอยู่ได้อีกไม่นานหรอกแต่ขอ
ได้ไหมฝันครั้งสุดท้ายที่เขาอยากจะฝันเพื่อให้คนรักของเขา
ได้อยู่ต่อ ถนนสายนารายสี่แยกสะพานเจ็ดครับตัวเมืองลพบุรีครับ
นักข่าวไทยรัฐทีวีสังเกตเห็นนะอุ้ยทำไมมาเข็นวิวแชร์กันอยู่แบบนี้
ใกล้สี่แยกอันตรายนะเนี่ยก็เลยไปถาม ไปถามครับเจอนายเทพอายุ
คนเสื้อม่วงที่เป็นคนเข็นวิวแชร์อดีตเป็นรอปภเป็นชาว
บ้านโคกสำโรงลบบุรี นี่นะฮะเขาบอกว่าผมเข็นวีลแชร์ให้แฟน
ผมนั่ง แฟนผมคือนายบุญมาอายุหกสิบหกอดีตเป็นนางร้ายคณะลิเก
ดังหลายคณะ ปรากฏว่าถูกขับไล่ออกจากบ้านเช่าช่วงที่
โควิดระบาดก็ไร้งานไร้เงินชีวิตตกอับ ท่านนี้คือคุณบุญมา
นะครับนี่นะฮะอดีตเคยชีวิตเฟื่องฟูมากแล้วถูกไล่ที่ไม่
มีที่นอน ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือไร้ที่ซุกหัวนอนนะครับ ทุก ค่ะ
วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเด็จพระคุณเจ้าหลวงพ่ออลง
กฎพักอาศัยที่วัดพระบาทน้ำพุ ทั้งคู่ครองรักกันมานานกว่า
ปี นายเทพเนี่ยเขาเล่าให้ฟังตอนเด็กอายุเก้าขวบ ทะเลาะกับ
เพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วโดนผลักล้มอะคือไตแตกต้องตัดทิ้งไปหนึ่ง
ข้าง แล้วตอนเป็นรปภมีอุบัติเหตุซ้ำอีกฮะภายนอกอาจจะดู
ปกติคือเดินได้คล่องแต่ข้างในร่างกายไม่ได้แข็งแรงและเป็น
ลมชักด้วยมีพิการทางสมองด้วยครับ ที่ผ่านมาผมชีวิตหนักมา

ดังนั้นในวันนี้เมื่อเขาเนี่ยบาดเจ็บ
เขาไม่สบายผมก็ต้องดูแลเขา
แล้วต้องหาเงินไปฟอกไตครับ
ทุกวันนี้ยอมรับไม่มีตังค์หรอก

นี่คือภาพหวานที่ยังหวานของทั้งคู่ครับ
ในขณะที่คุณบุญมาบอกว่าตั้งใจอยากจะหาเงิน

จะไปลงทุนเพื่อเปิดร้านขายก๋วยจับเร่

คือมอเตอร์ไซค์มีแล้วพ่วงข้างมีแล้ว

เขาต้องการจะถ่ายทอดสูตรให้กับแฟนเขา

รถมีพร้อมยังขาดเงินอีก สองพัน

สูงอายุก็ได้ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันนะครับ
เขาก็เลยอยากจะขอให้ความรัก
และความฝันครั้งนี้มันเป็นจริง
เปิดใจเล่าให้ฟังพร้อมกับ

ในช่วงที่ชีวิตเขาตกอับด้วยเสียงสะอื้นครับแต่ไม่อยากให้ฝีมือมันตาย ความตายยังไงก็ตายอยู่แล้ว แต่ไม่อยากให้ฝีมือมันตายไปเผื่อไปเขาว่า จะถ่ายทอดวิชา หาการกินให้กับแฟนให้เขาได้ขาย ชีวิตของสาว มันตกอับ

แต่ชีวิตเขาตราบใดที่ยังมีลมหายใจ
เขาขอสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย
สูตรก๋วยจับเร่ที่มีจะถ่ายทอดให้แฟน